ยื่นฟ้องเป็นคดีต่อศาลเรียบร้อยนะครับ
ยื่นฟ้องในข้อหาผิดสัญญาเรียกค่าเสียหาย
และขอให้บังคับให้เป็นตามสัญญา
วันนี้ได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลทรัพย์สินเป็นที่เรียบร้อย

สัญญาเพื่อสายันอย่างนั้นไม่ได้นะครับ สัญญาคือสัญญาเมื่อผูกพันกันก็ต้องรักษาสัญญาไว้
ถ้าหากจะเลิกสัญญานะครับก็ต้องมีการเจรจากันที่ชัดเจน
แต่กรณีดังกล่าวนะครับ ถ้าจะเจรจาก็ต้องส่งคนที่มีอำนาจ
แล้วก็มีอำนาจเต็มมาเจรจากับทางห้าง
การที่ออกมายื่นฟ้องก็เพราะว่าต้องการรักษาสิทธิ์
ของสัญญาไว้ให้เป็นไปตามกฎหมายให้การรับรองคุ้มครองสิทธิ์
สัญญายังคงสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์

ว่านะครับสัญญาตกเป็นโมคะ
เราไม่ได้ใช้กฎหมู่ไปข่มขู่ใคร

ต้องใช้สิทธิตามสัญญา

ชะล่าใจจริงๆไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรเพราะว่าแกก็พูดดีนะคะตอนที่จะให้เซ็นอะไรแม่อย่างนั้นอย่างนี้แม่ไม่ต้องคิดว่าผมจะมาฟ้องไม่ต้องคิดว่าผมจะมาเอา

เขาบอกว่าเป็นรางวัลคุณกิ่ง

บอกกับทุกคนว่าหนูไม่ขายเพลง

หนูไปเซ็นแล้ว มันก็ เซ็นไม่ได้อ่าน เซ็นโดยไม่ได้อ่านแล้วถึงอ่านจะมันก็ไม่เข้าใจอะค่ะเพราะว่าโอนสิทธิ์อะไรโอนสิทธิ์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะจัดรายการวันนี้ดิฉันก็กระอัก
นะคะเพราะว่ามันเป็น มันมีหลายมิตินะคะในส่วนของ
เรื่องของตัวสัญญาเอาสัญญามาว่าการสู้กันซึ่งคงไม่ได้สู้กันในรายการเราแล้วจบแน่ๆนะคะไม่งั้นคงไป
หลายรายการแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ต้องไปสู้กันในศาล
ส่วนอีกเรื่องคือเรื่องความกระอักกระอ่วนของการ
เหมือนกับตีปิงปองกันนะคะ

ฝั่งหนึ่งโพสต์รูปแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งออกมาแก้แบบนี้

แต่ในช่วงวันสองวันนี้
ดูข่าวแผ่วคำว่าแผ่ว
คือดูทั้งสองฝั่งน่าจะมีทางออก

แต่ว่าวันนี้ไปฟ้องเขา

แต่ชื่อเสียงคนชอบคนจะสนับสนุน

ซึ่งวันนี้จะมาให้เราถาม
แล้วก็ทางทนาย
มุมกฎหมายนะคะพอดีไม่ได้ว่างมาพร้อมกัน
ในรายการสดส่วนทนายของฝั่ง

ว่าอ่านแล้วงงเหมือนกันค่ะว่าตกลงมันถูกหรือมันไม่ถูกกันแน่

ห้างประจักรชัยหายทองคำนะคะ
และทนายเจมส์นะคะทนายนิติธรแก้วโตสวัสดีทั้งสองท่าน

เพราะมันมาอย่างนั้นแล้วคือโอ้โหยับ

สะท้อนให้ฟังยับมาก
คือหนึ่งอายุเยอะกว่าเขา

อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
น้องเป็นผู้หญิง ท่วงท่าท่วงทำนอง
ในห้างเอาจริงตอนนี้อารมณ์ตอนนี้ก่อน
อารมณ์ตอนนี้เอายังไงในห้างก็ไม่เหลือแล้วนะ
ภาพลักษณ์ตอนนี้ ก็ต้องทำใจครับเพราะว่า
ถ้าใครไม่โดนก็จะไม่รู้สึก
เอาเป็นว่าผมรักมาก
ผมเจ็บมากแต่ว่าไม่หยุด
ผมก็ปรามก็ให้โอกาสกันไม่ใช่

จนถึงบอมสุดท้ายเนี่ยผมขอเลยว่าปรึกษาเลย
ว่าถ้าผมจะบอกว่าน้องอีกครั้งสุดท้ายเนี่ย
ที่เราเคยสู้มาด้วยกันเนี่ยไม่เห็นหน้าเห็นตากันเลย

จะแช่งผมด้วยหยาดน้ำอะไรก็แล้วแต่
ผมก็เลยถือว่าเอาล่ะผมยอมรับครับว่า
สิ่งที่ผมทำไปด้วยภาพที่ผมเคยเห็นในในโพสต์เนี่ยนะครับ
ไม่ใช่โพสต์ที่ผมไปหามานะครับ
น้องยืนยันว่า สี่ ปีที่แล้วเหตุการณ์นี้
เขาการันตีว่าเขาเป็นคาแรคเตอร์นี้
มีการดื่มแบบนี้มีการสักลายสักอะไรแบบนี้
เราก็คิดว่าเอาล่ะถ้าน้องบอกว่า
เขาไม่ได้เรียนเพราะว่าผมเป็นตัวต้นเหตุ

รู้แล้วว่าคนที่ไม่ให้อาร์มเรียนหนังสือคือคนคนนี้เป็นลูกผม
ผมก็ใช้ตรงนั้นแหละครับจากฝ่ายปกครองว่า
น้องเขาไม่ได้มีปัญหากับผมในเรื่องการเรียน
เขามีปัญหาก่อนหน้าที่จะมาคบกับผมเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย
เขามีปัญหาจากทางโรงเรียนฝ่ายปกครองเนี่ย
ส่งให้เห็นในพฤติกรรมเหล่านี้

ด้วยความที่ผมด้วยบันดาลโทษะหรืออะไรก็แล้วแต่
จากความที่ผมโดนกดดันจนผมโพสต์อะไรไม่ได้เลย
ทำมาหากินอะไรกับที่เกิดจากโซเชียล

ถ้าหายทองคำจะหยุดถึงตรงนี้
อนาคตผมก็เดินมา สี่สิบเจ็ด ปีแล้วล่ะ
แต่ถ้าน้องไม่คิดถึงอนาคตตัวเองเพิ่งสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย
ก็ถ้าใครไม่ได้ก็อย่าได้เลย
สิ่งที่ผมทำไปแล้วก็ทำให้หลายท่านไม่สบายใจ
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งก็ยอมรับครับ

ถ้าเลือกแก้ได้ในห้างจะยังโพสต์ไหม

ไม่น่าเลยชั่ววูบหรือยังไงคะ

ที่จริงมันก็มันก็สมเหตุสมผลนะในช่วงจังหวะนั้นเพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้วนะ
เพราะว่าเขาก็บอมผมเหลือเกินคือการที่ผมไม่ออกสื่อเนี
ผมไลฟ์สดแค่วันละครั้งหรือบางครั้งไม่ได้ออกเลย
แต่สิ่งที่ผมโดนเนี่ยคือหน้าสื่อหน้าเพจมันไม่ใช่แค่ทีวีหลักนะ

ผมก็เหมือนกับผมก็เป็นคนที่รักความยุติธรรม
ผมถูกปลูกฝังในเรื่องของความยุติธรรมไม่เคยรังแก่ใครไม่เอาเปรียบใคร นะครับ
เดี๋ยวฉันอย่างนี้อย่าโกรธกันนะ
คือวันนี้ต้องมาสะท้อนคำว่าเอาเปรียบเดี๋ยวค่อยถกกัน

เพราะตัวสัญญามันถูกวิจารณ์ว่าไม่เป็นธรรม
น้องโดนรังแก่ทำไมอาร์มไม่ได้อย่างที่อาร์มควรจะได้
ห้างปั้นเขามาก็จริงแต่เขาควรได้มากกว่านี้
ในห้างก็ไม่ให้อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
เอาจนถึงตอนนี้ก่อนตกลงว่าบรรยากาศดูทางฝั่งของอาร์มเนี่ยนะคะ
ก็เหมือนจะมีช่องทางที่จะคุยกันแล้วก็จบได้เร็ว
เร็วแล้วไปฟ้องเอาอะไรคะยี่สิบกว่าล้านจะเอาอะไรคะ
ครับเมื่อคืนวานเนี่ย โดย timing แล้วเราต้องฟ้องครับ
เพราะทางโน้นก็จะฟ้องเหมือนกันเขาก็ไปคนละทางครับ
เขาก็ประกาศออกสื่อว่าเขาจะฟ้องทางคดีแพ่ง
ทางเราก็นิ่งมาเพื่อที่จะเตรียมพยานหลักฐาน
แต่พอดีเหตุการณ์ที่ที่จะประนีประนอมกันก่อนหน้านี้

มีเมื่อวานผมไปทำบุญที่วัดไผ่ล้อม
อันนี้ต้องขออนุญาตเพราะว่าทางหลวงพี่ให้ออกสื่อได้
หลวงพี่น้ำฝนแล้วก็ทางสมาคม นักแต่งเพลงของประเทศไทย
ก็พยายามที่จะประสานนะครับรวมไปถึงพี่กัญชัยด้วย
ก็ไปรายการของพี่เขาก็พยายามที่จะหาช่องทาง
เมื่อวานนี้ครับเกิดการ พูดคุยกันระหว่างสองทาง
แต่ผมไม่ได้โทรไปเอง ผมไปทำบุญเสร็จผมก็กลับกับลำไย อืม
แล้วก็ทางพี่น้ำฝนก็ประสานทางพี่อัจฉริยะ

ในที่เราไปก่อนที่พี่อัจฉริยะจะแถลง
ในช่วง สิบโมงเนี่ยพวกเราไปถึงศาลแล้วครับ
แต่ว่ามีโพสต์จากผู้ดูแลของน้องอาร์ม
โพสต์เมื่อคืนนี้บอกว่าวันพรุ่งนี้ไม่มีการเจรจาแต่ประการใด
เขาไปโพสต์ก่อนนั้นแล้วเขียนมาร์คตัวแดงเลย
ไม่มีการเจรจาเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เรายื่นไป
ทางหลวงพี่น้ำฝนทางสมาคมนั้นคงไม่เป็นผล
สิ่งที่เราจะปกป้องได้ก็คือการไปยื่นขอต่อศาล
เพื่อให้ไปยุติที่กระบวนการยุติธรรม
ดิฉันเข้าใจถูกไหมตอนนี้คือคุณทั้งสองฝั่งก็รู้สึกนัวกัน
ตกลงตกลงมันจะแผ่วหรือมันจะไม่แผ่วมันจะมันจะเบาหรือจะไม่เบา

ตกลงเฮ้ยตกลงเราคุยกันมันจะต่อจนจบละมุนละม่อมได้ไหม
หรือเราคุยกันเสร็จแล้วเหมือนมันไปต่อไม่ได้

มาเราไม่ได้คุยกันเลยครับที่ผ่านมาคือตั้งข้อกฎหมายสู้กันอย่างเดียวเลย
ตั้งแต่เมื่อวานที่บอกบรรยากาศดีคือจนถึงตอนนี้คือข้ามมายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย

ก็ยังไม่มีคนยืนยันว่าโอเคนะที่ยื่นไปแต่ละข้อแลกกันอยู่ครับ
ทางแต่ละฝ่ายก็ยื่นข้อเสนอผ่านทางกรรมการกลางว่า
ยื่นมาแล้วนะสี่ข้อเป็นหกข้อก็แลกผ่านไลน์กันก็อ่านกันครับ
แต่ว่าก่อนที่ทางทนายทางพี่อัจฉริยะเนี่ยจะไลฟ์สด
เรายื่นแหละครับเรายื่นเพื่อที่รักษาสิทธิ์เรา
เพราะว่าในตลอดนั้นเราไม่เห็นนะครับว่าคนจะ ยอมรับการ
เขาเรียกว่าประสานไปจากทางหลวงพี่น้ำฝน
ก็นิ่งอยู่ทั้งวันและข้ามคืนมาครับ
จนถึงตอนนี้เนื้อหาที่ที่แลกเปลี่ยน แต่ยังไม่จบ ได้อ่านแล้วครับ
ถือว่ายังเจรจาไม่จบถูกไหมถ้าที่ฉันใช้คำว่า
หลังจากรายการนี้เพราะว่าก็ยังมีผู้ใหญ่ต่อสายแล้วก็แก้ไขข้อ ตกลงกันอยู่ครับ
ผมต้องฟ้องรักษาสิทธิ์ผมเพราะว่าผมฟ้องเนี่ยผมจ้างทนายด้วยนะ
ผมเสียจ้างทนายเสียค่าวางสาร

คือแบบก็คุยกันอยู่แล้วเราไปเอ้าก็คุยก็อยู่ระหว่างคุยแล้วไปฟ้องเขายี่สิบ
เขายังไม่ยืนยันไม่มีการยืนยันเลยครับ
เพราะว่าทางเมื่อคืนมีตัวแดงขึ้นมาจากผู้ดูแลเขาเลยว่า
วันพรุ่งนี้หรือลือนี้เนี่ยจะไม่มีการเจรจาตามที่หายแตกแน่นอน
เขาเขาเฟิร์มมาอย่างนี้เราต้องรักษาสิทธิ์ครับ
มันเป็นเหลี่ยมมันเป็นเชิงทางการ ข้อต่อสู้
ถ้าเราไม่ไปถ้าเกิดเราเป็นโจทย์นะครับ
เราเป็นผู้เสียหายโดนกระทำคือเขาละเมิด
เขาละเมิดต่อสัญญาสิ่งที่เราจะต้องชิงเป็นโจทย์ก่อน
ก่อนที่เขาจะฟ้องเราเนี่ยความเป็นโจทย์เนี่ย
น่าจะศาลน่าจะฟังเรากว่าว่าเขาฉีกสัญญาเรา
ถ้างั้นถ้าเขาฉีกเองไม่มีผลทางกฎหมายเนี่ย

แต่คือมันเป็นกฎหมายที่มันดูแล้วมันยากนะ

ใช่กฎหมายทั่วไปเหมือนเรื่องการเมืองสังคม
รัฐธรรมนูลที่มันยังเอออ่านแล้วพอจะจับใจความได้

กฎหมายสัญญาที่เกี่ยวกับศิลปินดารานักร้องนักแสดงเนี่ย
ไม่ได้ต่างอะไรกับกฎหมายครอบครัวเลยคล้ายกัน
ต่างคนต่างรู้ไส้รู้พุงซึ่งกันและกัน

อย่าลืมนะครับนักร้องดารานักแสดงคนหนึ่ง

ไม่ได้มีนามสกุลติดตามมานะครับ อ๋อ

เพิ่งมามีชื่อเสียงมีนามสกุลเนี่ย

คราวนี้ผมเนี่ยต้องออกตัวก่อนนะผม

ผมเป็นปัจจุบันผมยังเป็นที่ปรึกษาของบริษัท
อยู่ในฝั่งของค่าย แล้วก็มีพี่ๆน้องๆของผมที่เป็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงเนี่ยนะฮะที่ใช้บริการของผมก็มี อา
ถูกต้องผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับ
ในมุมของนายจ้างก็ลงทุนไปแล้ว
ก็ต้องการที่จะตักตวงผลกำไรล่ะ
บางคนขายขาดทุนก็มีนะครับ อืม

น้องอยากจะไปมีชีวิตของน้องที่ดี
ก็ฉีกสัญญากันโดยที่ไม่คิดอะไรกันเลย

บางคนอ้าว เป็นเด็กดื้อหน่อย
เอ๊ะ ไอ้เด็กคนนี้นี่ชอบ ออกนอกลู่นอกทาง
เช่นไปรับงานจุ๊กจิ๊กเอง
บางทีนายจ้างก็ปิดตาสักข้างหนึ่ง
เพื่อให้มันเดินไปได้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย
อันนี้มันเป็นในแง่ของศิลปะล้วนเลยนะ

ผมถึงบอกไงว่า หาจุดกึ่งกลางให้มันอยู่ด้วยกันได้ ค่ะ

ถ้าสมมุติฟังในห้างประจักรชัยเมื่อสักครู่นี้

แล้วก็ป๊าดโผล่มายี่สิบกว่าล้าน ครับ

ยังคุยได้อยู่ในกระบวนการของศาล
ไม่ว่าจะเป็นในคดีอาญาหรือในคดีแพ่งเนี่ยนะครับค่ะ

โดยเฉพาะคดีลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นคดีความผิดอันยอมความกันได้ นะครับ ค่ะ
ในกระบวนการเนี่ยจะให้เข้าศูนย์ไกล่เกลี่ยก่อน

คือฟ้องเขาเพราะจะฟ้องจริง
หรือฟ้องเพื่อแบบเฮ้ยมานั่งไกล่เกลี่ยกันอย่างเป็นทางการ

ไม่ที่จริงผมเปิดทางเปิดทางที่จะไกลเกลี่ยมาตลอดเลยนะครับ
ไม่ปิดทางที่จะพูดคุยกันสักครั้งนะครับ
ผมไปออกทุกรายการบอกว่าให้น้องเข้ามาเถอะ
ไม่ว่าจะผ่านช่องทางพี่คนไหนก็ได้
แต่ขอให้แจ้งเป็นกิจจาลักษณะหรือคนที่เราไว้ใจได้ที่จะเข้ามา
ก็ก็เปิดทางตลอดไม่ปิดทางเลยนะครับ
เจตนาผมไม่คิดว่าจะไปฟ้องร้องเอาเงินจากน้องเลยนะครับ

ก็ต้องมีมันเป็นค่าเขาเรียกว่า
ค่าเสียหายทั้งทางแพ่งและทางอาญาเนี่ยถามว่า
ผมถูกตาหน้าว่าเป็นนายทุน

ผมนี่เป็นผู้ลงทุนครับ

ผมเป็นผู้ลงทุนเพราะในสัญญาบอกว่า

ผู้ให้สัญญาคือน้องเนี่ยเขาอยากจะมีชื่อเสียงในอนาคต
ตกลงให้ผมเป็นผู้รับสัญญาเนี่ยเป็นผู้ลงทุนนะครับ
ในสัญญาเนี่ยผมเป็นผู้รับสัญญาเนี่ย
ให้ผมเป็นผู้ลงทุนในการดำเนินบันทึกเสียง
หรือทำการโฆษณาเพื่อหาชื่อเสียง

น้องมีต้นทุนเพียงเพื่อน้องดีดกีต้า
แล้วก็ร้องเพลงสักเพลงหนึ่งที่ผมโดนหู
คือเพลงตอนนั้นเนี่ยมูลค่ามันยังไม่มี

แต่เราชอบว่าน้องเพลงคนนี้เมโลดี้ดีนะ

ก็มีการเริ่มพูดคุยกันทางโทรศัพท์

จากคนที่ยังไม่เคยมีผลงานสักหนึ่งเพลงเนี่ย
ปกติจะซื้ออยู่ สามพัน ถึง ห้าพัน
นั่นคือซื้อในระยะ ห้า ปีนะครับ

ถ้าเป็นนักแต่งเพลงที่ดังเนี่ย

ถ้าน้องบอกว่าผมซื้อถูกเนี่ย

เขาขอคืนสักครึ่งหนึ่งได้ไหม
มันไม่ตอนนั้นมันยังไม่มีมูลค่านะครับ

ด้วยการโซเชียลแบบไลฟ์สดของผม

คือสิ่งที่ในห้างประจักรชัยพูดเนี่ย

เขาก็รู้สึกว่าที่ในห้างเอาไปทำให้มันงอกเงยออกดอกออกผล
เยอะ เยอะเขาก็รู้สึกได้หรือเปล่า อืม
ก็อาจจะมโนได้ครับเพราะว่าความดังของคนมันก็เกิดขึ้นมาเรื่อย
แต่ปีแรกก็ยังไม่ได้มีผลนะครับก็ให้อยู่กับลำไยไปไหนไปเที่ยว
ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ลาวเพลงสาวขาเลาะนี่เกิดขึ้นที่อัตตปือ
แต่งกันระหว่างเดินทางนะครับก็มีคลิปมีอะไร
ทุกคนก็รู้ว่าเส้นทางที่เราเราปั่นกระแสเราทำให้น้องมีชื่อเสียงเนี่ย
วันที่ลำไยมีป้ายเดี่ยว อาไม่มีป้ายแต่ระหว่างแทรก
ขอให้น้องมีสักสองเพลงหรือสามเพลงในระหว่างลำไยเปลี่ยนชุด
ทุกอย่างครับเพื่อให้คนสามพันคนแต่ละคืนแต่ละงานคอนเสิร์ตนะ
เห็นน้องอาร์มจะได้เกิดภาพจำว่าเด็กคนนี้มีผ้าพันคอนะ
มีรองเท้าหุ้มข้อเท่เล่นกีตาร์ทุกอย่างคือ character ที่เราวางไว้
แต่วันหนึ่งน้องบอกว่าฉันอยากสวยแบบอย่างนี้ก็วางภาพลงไป
ซึ่งมันก็เป็นแนวนโยบายที่บางทีเราตั้งใจจะให้เป็น
แต่ว่าในร่องที่น้องเป็นมันมีในตลาดเยอะไงครับ
มันมีในตลาดเยอะมันก็ไม่พอเหมือนกับเหมือนกับบางช่วงที่เพลงช้ากำลังมา
กำลังอินอยู่เลยครับตอนนี้แต่ถ้าเราจะไปมันเป็นเหมือนกับมวยประกบกัน
พี่ความขวัญว่าถ้าเพลงกำลังดังเพลงนี้เราก็อย่าเพิ่งปล่อยเพลงร่องนี้มา
เราก็ต้องไปเป็นเพลงเร็วเพลงแล็กเก้ออกมาไหม
ที่ในห้างพยายามจะอธิบายกำลังจะบอกดิฉันว่าอะไร
คือเรื่องนี้มันเกิดจากความไม่พอใจกันบางอย่างเท่านั้นเองเหรอ?

เรื่องนี้มันไม่มีอะไรมันไม่ใช่เรื่องของสัญญาธาตุ
ไม่ใช่เรื่องของเงินไม่ใช่เรื่องของตัวเลขหรอก
แต่น้องหมายถึงว่าสาเหตุจริง
คือน้องไม่พอใจว่าน้องอยากจะถูกวางเป็นแบบนี้

เพราะว่าน้องก็เคยบอกว่าน้อยใจว่าทำไมให้น้องใส่แต่เสื้อยืดกับผ้าพันคอ
ทำไมลำไยได้ชุดละสามหมื่นห้า

แต่ character จะไปใส่โชว์อย่างนั้นแล้วก็
เต้นแบบนั้นก็ไม่ได้คือเราไม่ทำให้มันร่องทับกันไง
แล้วก็มีทามมิ่งของมันว่าถ้าเพลงนี้กำลังมา
ลำไยกำลังมาเพลงสาวขาเลาะอาร์มก็กำลังตามมาด้วยเพลงช้า

ก็มันก็ต้องมีกลุ่มของมันคือคนเรามันชอบเพลงไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เรียนพอเห็นภาพขอนิดเดียวก่อนโฆษณา ครับ
คือสรุปว่าที่ไปฟ้องเนี่ยถามอีกทีนะคะ
ว่าเอาจริงหรือก็แค่แบบเหมือนกับ
ตั้งใจจะให้เรียกมานั่งคุยกันอย่างเป็นทางการเถอะ
ให้เข้าสู่ร่องทางการเจรจาหรอก
ที่จริงผมจะเบรกแต่เช้าแล้วว่าหรือว่าเรายังไม่ฟ้อง
ถ้าเรายังไม่ฟ้องแสดงว่าเราเราไม่มีศักยภาพ
เราไม่มีทีมทนายที่พอที่จะต่อสู้ให้เป็นมวยถูกคู่ได้
คนที่ทำงาน ให้น้องเนี่ยเป็นคนดังระดับคดีระดับ ประเทศนะใหญ่นะ
ถ้าผมที่จะไม่มีศักยภาพที่กฎหมายก็เรียนเหมือนกันเนี่ย
ผมตั้งค่ายมาเนี่ยผมต้องปกครองคนในศักยภาพที่มันเป็นบรรทัศน์
ไม่ใช่แค่ค่ายผมนะครับค่ายอื่นเขากำลังมองอยู่ว่า
ถ้าเด็กนักร้องในสัญญาอยากจะฉีกค่ายอยากจะฉีกสัญญาค่าย
มาขอเฉยแล้วไปเลยเนี่ยถามว่าค่ายผมจะอยู่ต่อยังไง
มันเป็นมันเป็นบรรทัศน์ที่ผมต้องสร้างให้กับว่า
ถ้างั้นนักร้องแต่ละคนที่พอมีชื่อเสียงแล้ว
ก็อยากจะไปตั้งค่ายเองหมดอยากไปตั้งช่องยูทูปหมด
มันเป็นคืออยากไปได้แต่ตอนที่เรามาเนี่ยเรารับเงื่อนไขนี้หมด
ขอแต่ว่าคุณอยู่ให้ครบในกติกาแค่สองปีเจ็ดเดือนเอง

คนมันมองหน้ากันไม่ติดแล้ววันเดียวก็ไม่อยากอยู่แล้ว

ขอปิดท้ายที่นายเจมส์ช่วงแรกนิดเดียวค่ะคือถ้าบรรยากาศมาอย่างนี้เนี่ย คิดว่าไก่เกลี่ยจบไหมคะ

อ๋อเหรอคือโอ้โหมันกลุ่นมากเลยนะ ครับ มันมัน
มันกลุ่นเพราะอย่างนี้พี่ขวัญมันกลุ่นเพราะทั้งสองฝ่ายต่างต่างไม่หยุดสื่อไง
อย่าลืมว่าทั้งสองฝั่งมีแฟนคลับของตัวเองถูกป่ะ

ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันจะทำให้การเจรจาไม่จบ
จริงๆอะผมผมเชื่อคนสองคนเนี่ยคุยกันจบ
แต่พอมีกองเชียร์ไงมันก็เลยไม่จบ
ขอพักสักครู่ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลางสัญญาคุยกัน
ว่าถ้ามาแบบนี้เรายังอยากจะเห็นใจ

โอ้โหในห้างคือมันดูยังไงมันก็เอาเปรียบเด็กอะ
ห้างรวยนี่เด็กก็ได้แค่นี้เขาก็มีสิทธิ์จะคิด
แบบนั้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะเอามุมกฎหมายด้วย
แล้วก็มาแปะกันว่าน่าจะเข้าใจแบบไหน
ถ้าเราพยายามเอาอารมณ์ความรู้สึกของกองเชียร์ออกนะคะ
ว่าอำน่าเห็นใจไม่แม้เลย
เขาพูดด้วยตัวเองนะผมรู้ว่าผมโดนพูดยังไงนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันว่าที่เซ็นทั้งหมดนี้มันสู้กันได้
ใครชนะทนายเจมส์จะให้คำตอบสักครู่ค่ะ
ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นมากแล้วค่ะไม่กังวลอะไรแล้ว
อย่างเวลาเมื่อกี้ขึ้นขึ้นบนเวทีเนี่ยกลัวไหมว่า

ก่อนหน้านี้กลัวแต่ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วค่ะ
สบายใจขึ้นมากแล้วตั้งแต่มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วย

ก็ตอนนี้มอบให้ผู้ใหญ่เป็นคนดูแลจัดการค่ะเรื่องนี้
มั่นใจกับการช่วยเหลือของผู้ใหญ่ ถามว่ามั่นใจไหมก็มั่นใจนะคะในในในส่วน
ของหนูก็มั่นใจ ผู้ใหญ่ของเรานี่หมายถึงทนายหรือว่าเจ้าของ ผู้ใหญ่หมายถึง ทนายค่ะทางทนายทีมทนาย
และสำหรับเรานะวันนั้นที่เราเซ็นสัญญาเราเป็นยังไงบ้าง ตอนที่เราเซ็นสัญญาวันนั้น ตอน ตอนนั้นคือ
สามปีที่แล้ว ช่วยเล่าบรรยากาศนิดนึงว่าบรรยากาศตอนนั้น
อากาศตอนนั้นก็คือตอนนั้นหนูมีความฝันเนอะก็เป็นเด็กบ้านนอก
ทีนี้ก็กำลังจะมีเพลงเป็นของตัวเองค่ะตอนนั้นกำลังจะมีเพลงเป็นของตัวเอง
ก็สิบหกค่ะ ตอนนั้นสิบหก ในพล ตามข่าวเลยค่ะ ที่ค่าย
เราเป็นคนขอให้ค่ายในพลเข้าไปช่วยเคลียร์ปัญหากับ ตามตามตามข่าวเลยค่ะ
หนูคือหนูไม่อยากพูดอะไรมากค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่บอกว่า
เรื่องนี้เดี๋ยวไม่ต้องพูดอีกแล้วดีกว่าตอนนั้นคือตอนตอนที่เซ็นคือเขาไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกว่าอยู่กี่ปีอะไรยังไงนะคะตอนนั้นในความรู้สึกคือเซ็นออกจากโรงพัก
ถามว่ากลัวไหมตอนนี้ ก็เป็นไงเป็นกันค่ะได้สู้แล้วอะค่ะ
มันตอนนั้นมันไม่ใช่เอกสารนะคะตอนที่เซ็นมันมันเป็นบันทึกประจำวันนะคะ
ลงบันทึกประจำวันนะคะหนูก็เลยคือเขาไม่ได้ชี้แจงว่าเป็นเอกสารอะไรยังไง
แต่ว่าถามว่าอ่านไหมก็อ่านแต่ก็คือหนูก็ยังงงอยู่ว่า
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสัญญาซ้อนใช่ไหมคะในตอนนี้คือสัญญามันซ้อนกันได้ไหม

แล้วอย่างนี้สัญญามันก็ต้องมีคนละฉบับสิมีคนจ้างกับเราเป็นลูกจ้างเขา

ได้ค่ะได้ค่ะเขาบอกว่าเป็นเป็นเอกสารที่เอาไว้กันตำรวจเวลาตำรวจมาจับอะ

เอางี้ก่อนนะคะ เรา เราได้สายของทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์นะคะ

ค่ะทนายในรายการมีทนายเจมส์อยู่ด้วยแต่ทนายเจมส์ไม่เกี่ยวนะคะ

มาช่วยดิฉันตั้งคำถามเฉยๆทนายบุญถาวรเดี๋ยวเดี๋ยวฉันกลับไปที่ทนายนะคะขอ
มาก่อนในห้างตกลงแล้วกับอีกค่ายนึงเนี่ย ช่วยกันมาแกล้งน้องหรือเปล่า?
ไม่ได้ช่วยหรอกครับเพราะน้องก็เคยไปช่วยขอความช่วยเหลือจากท่านนายพลนี่แหละครับท่านนายพรพลนี่แหละครับ
เป็นค่ายเพลงอีกค่ายหนึ่งที่เคยดังเหมือนกันครับ
น้องก็ไปนะครับก็มีข่าวแต่ก่อนก็น้องก็เคยไปครับ
ก็ไปแถลงข่าวไปกินข้าวตอนที่ออกไปในรอบห้าเดือนแรกนะครับ
แล้วก็ไปวางแผนไปทำอะไรกันน่าจะไว้ใจกันด้วยซ้ำไปนะครับ
แล้วก็วันที่เชิญตัวไปโรงพักวังน้ำเย็นน้องก็โทรหาผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน
ผมไม่ทราบว่าใครบ้างจนได้เป็นนายพลพลนี่แหละครับไป
ไปไปไปช่วยเจรจาแล้วก็ยังมีคลิปก้มกราบ

แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาบันทึกข้อตกลงอะไรด้วย
เพราะผมก็ให้แต่ทนายฝ่ายผมไปร้องทุกข์กล่าวโทษ

ตกลงในห้างประจักรชัยกับอีกค่าย
มาช่วยกันดุมกินโต๊ะอาร์มหรือเปล่า?
ไม่หรอกครับผมก็ไปแต่ทนายของผมครับ
แต่ถ้างั้นผมจะรู้ได้ไงว่าเขาไปเอานายพลมานะครับ

แต่น้องเขาไปรู้จักในพลตอนห้าเดือนที่แล้วเนี่ย
น้องไป พึ่งบารมีในพลด้วยซ้ำไป

ขออภัยถามแบบนี้ขออภัยไม่ช่วยไม่ได้ช่วยกันรังแก่

ขอแต่ว่าวันนั้นให้น้องมาเนี่ย

อย่างนักร้องบางท่านที่ดังอินดี้เนี่ย

ลิขสิทธิ์ผมให้ใช้ฟรีเพื่อที่จะมากระทบชิ่งให้

ผมจับวันนั้นข้อหาเดียวคือ
ละเมิดในสิทธินักแสดงนะครับ
ในข้อหาชัดเจนนะครับในข้อหาที่วังน้ำเย็นนะครับ

น้องแต่งเองแล้วร้องเองไม่ได้ไม่มีครับ
อันนี้นี่ชัดเจนทีเดียวเลยครับว่าไม่ได้กันแกล้งครับ
คุณถึงมารายการวันนี้ฉันฟังแล้วงงไปหมดคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมในในมือ

พูดถึงเพลงมันมีอยู่สามเพลงที่แยกกัน

เพลงละหมื่นนะคะผู้สาวขาเลาะนะคะภาพเก่า
แล้วก็อดีตเคยพังอันนี้คือชื่อเพลงสามเพลง

ในข้อที่พูดถึงผู้รับโอนลิขสิทธิ์

แต่ที่ในห้างพยายามจะบอกคือ

คือไปแผ่นนี้แผ่นนี้แผ่นเดียวเนี่ยนะคะโล่งเนี่ยนะคะ

ไม่ว่าจะประกวดนางงามซุ้มแม่ไหน

ต้องมีสัญญาแม่เขาเรียกว่าสิทธิในตัวนักแสดงก่อนครับ

ก็ซื้อจากอาจารย์ครูเพลงคนอื่นมาแต่งแล้วก็เรียบเรียง

แต่พอดีน้องเป็นคนแต่งเองด้วยแล้วก็ซื้อให้ลำไย
อย่างวันนี้จะไปจับลำไยไม่มีสิทธิ์จับลำไยครับ
เพราะลำไยไม่ได้เกี่ยวลำไยไม่ได้ผิด

ลำไยไม่ได้เซ็นสัญญาแม่กับเขา

ลำไยไปรับงานปกติครับถ้ายังเป็นข้อพิพาทอยู่
ลำไยไม่ร้องสาวขาเลาะก็ไม่เป็นไรครับ

หรืออำนาจใดที่จะไปจับลำไยนะครับ

เพราะหลายเจ้าภาพตกใจ

ทำให้เกิดการตกใจกลัว

ช่วยฟังด้วยนะเผื่อฉันไม่เข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ
คือเรื่องที่อาร์มละเมิดสัญญาศิลปินนะ

ส่วนเรื่องของที่อาร์มร้องเพลง
สามเพลงนี้เนี่ยที่ซื้อ
ไหมคะในทุกมุมการสู้คดีไม่ ไม่เกี่ยวครับอาร์มีสิทธิ์ร้องครับเพราะอาร์เป็นคนแต่งนะครับ ไม่
อาร์มอยู่แล้ว โดยที่ไม่เกี่ยวเลยว่าอาร์มจะร้องสามเพลงนี้
โดยเป็นการรับงานของตัวเองก็ไม่ผิดใช่ไหมคะ
รับงานตัวเองไม่ได้ครับเพราะอาร์มเนี่ยมีสัญญาหลักคือ
สัญญาจ้างศิลปินนักร้องกับวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สอง
ผูกพันเราอยู่คือเขียนชัดเจนว่าอาร์มจะไปแสดงคอนเสิร์ตหรือรับงานโชว์ตัวเนี่ย
ไม่ได้เว้นแต่จะได้รับความยินยอมเป็นรายลักษรจากทางคุณประจักรชัย
หายทองคำหรือประจักษ์ชัยนวรัตน์นะครับ ค่ะ ทนายคะเพราะฉะนั้น
เรียนสรุปใหม่นะคือถ้าจะผิดไม่ได้ผิดที่เอาเพลงพวกนี้ไปร้อง
แต่ผิดว่า เอาไปร้องที่ไหน รับงานโดยตัวเองหรือผ่านค่ายใช่ไหมคะ ไม่ผิดครับ
ถ้าไปร้องเพื่อการค้าเพื่อกำไรนะครับนะถ้าหากเป็นการร้องเพื่อกำไร
โดยที่ทางค่ายไม่ยินยอมเนี่ยในการแสดงออกงานโชว์ตัวเนี่ยไม่ได้ครับ
ผิดครับผิดสัญญาจ้างที่มีต่อกัน เพราะว่าละเมิดสัญญา ซึ่ง
แต่ว่าถ้าไปร้องร้องทั่วไปคือไม่เพื่อการค้าร้องได้ครับอ่า
ถ้าร้องเพื่อการค้าเพื่อหากำไรเนี่ยไม่ได้ครับ อ่า
จะบอกว่าเอางี้นะดิฉันไม่รู้กฎหมายนะ
แต่เรียนฟังแบบเนี้ยยังไงก็ผิดเพราะคือใช่
เพียงแต่ว่ามันจะเอาสัญญาไหนไปเล่นเขาแค่นั้นเอง
ทั้งสองสัญญาเนี่ยก็ได้ ไม่ใช่ครับคือคือคุณจอมขวัญจะพูด

ฉันกำลังจะบอกว่าคือในเมื่อตอนนี้มันฉีกสัญญากันอยู่
เพราะฉะนั้นแปลว่าอามทำอะไรไม่ได้เลย
แม้จะไม่ได้เล่นงานเขาด้วยตัวเพลง
แต่ก็เล่นงานด้วยสัญญาความเป็นศิลปินของค่ายไง
ถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้อาร์มรับงานไม่ได้เลย

ถ้าสมมุติตกลงกันไม่ได้ไม่จบกันว่าตกลงอาร์มจะฉีกสัญญา
ต้องจ่ายกันยังไงในการฉีกสัญญา
คือตอนนี้อาไม่สามารถรับงานได้เลยทุกรูปแบบอย่างนี้ป่ะคะ?
ต้องมองอย่างนี้ก่อนครับว่าสัญญาเนี่ยถ้าเกิดยังมีผลอยู่
ถ้าเกิดยังมีผลนะนะครับ ไม่สามารถที่จะรับงานเอง
จะต้องรับผ่านค่ายเท่านั้น อันนี้โดยหลักนะครับ
แต่สิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้เท่าที่ผมเห็นนะ
ก็คือมันมีการบอกล้างโมฆียกรรม แล้ว มีการบอกเลิกสัญญาแล้ว อืม อืม อืม
ด้วยเหตุผล จ่ายจ่ายเงินไม่ตรงตามสัญญานะครับ
ไม่ได้ออกอัลบั้มอะไรก็สุดแท้ แต่ละแล้วแต่เหตุผลเขา อา
ผมไม่ได้เห็นหนังสือบอกละบอกบอกเลิกสัญญานะครับ อา
ตรงนี้แหละที่ถือว่าเขาอาจจะขาดเจตนา
ในการที่เขาไปร้องเพลง เพราะเขาเชื่อว่าสัญญาเลิกแล้ว

สัญญาเลิกเนี่ยจะทำได้สองกรณี
คือคู่กรณีคือผมกับน้องอาร์มกับพ่อกับแม่เนี่ยมาคุยกัน
ในตอนนี้น้อง สิบเก้า ปี สอง เดือนแล้ว
ก็จะมายินยอมพร้อมใจกัน ยกเลิกสัญญาได้
แต่ต้องเห็นดีทั้งสองฝ่ายกันนะครับ
แต่ถ้าไม่ตกลงกันไม่ได้ต้องใช้อำนาจศาล
ให้สารมีคำสั่งยกเลิกสัญญาเท่านั้นครับ

เดี๋ยวนะผมอธิบายก่อนก็คือในในการเลิกสัญญาเนี่ยนะครับ

ค่ายก็ต้องไปใช้สิทธิทางศาลเพื่อฟ้องเรียกค่าเสียหาย

อย่างเช่นไปรับงานที่จังหวัดนี้หนึ่งครั้งต่อสองแสน
ก็จะฟ้องเรียกค่าเสียหายรันไปเลย นะครับอืม
หรือถ้ามีค่าเสียหายอย่างอื่นก็จะฟ้องพ่วงเข้ามาอีก

ยังไม่เกิดขึ้นครับน้องเขาก็ยังเข้าใจว่า
อย่างท่านทนายเจมส์บอกว่าเขาก็อาจจะขาดเจตนานะเขา
เขาเชื่อว่าเขายกเลิกด้วยการผ่านสื่อ

สมมุติว่าเราขายที่ตอนนั้นราคาหนึ่งแสน
วันนี้ราคามันดีดขึ้นไปเพราะมีทางรถไฟผ่าน
บอกขอยกเลิกสัญญาฉันกลับมาเอาที่ดินฉันคืน
มาล้อมรั้วแล้วปักรั้วแล้วมาทำสร้างบ้านอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
คือต้องให้สารมีคำสั่งยกเลิกเพิกถอนโดยอำนาจศาลเท่านั้นครับ
แต่ทีนี้ทนายบุญถาวรค่ะ
แต่ ทีนี้อ่ามันมีลักษณะเช่น ครับผมครับ
อันนี้เดี๋ยวไม่รู้กฎหมายนะ
อันนี้เซ็นแค่เป็นพยานไม่ได้เป็นตัวแทนน้องซะหน่อย

ข้อที่สองคือ เซ็นแล้วก็จริงแต่ว่าผลประโยชน์ที่ให้มันไม่เป็นธรรม
สัญญาไม่เป็นธรรมมันก็ยกเลิกได้นั่นแหละ
ได้ไหมทนายบุญถาวรหรือต้องไปสู้กันในศาลคะ
ประเด็นแรกก่อนครับถามว่า น้องอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยอยู่ในการปกครองของพ่อแม่นะครับ
ภายใต้การปกครองของบิดามารดา บิดามารดาเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมตามกฎหมาย นะฮะ
กลับไปดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ความสามารถของน้องในการร้องเพลงเนี่ย
ถึงแม้ไม่รับความยินยอมของบิดามารดา

ยิ่งมีบิดามันดาซึ่งเป็นผู้แทนโดยชอบทำเนี่ย
มารับรู้ด้วยเนี่ยยิ่งสมบูรณ์ดับเบิ้ลสมบูรณ์นะครับ
ทนายบุญถาวรคะจำเป็นไหมว่าเวลาเขียนในสัญญาเนี่ย
มันต้องใช้คำว่าผู้แทนโดยชอบทำแทนคำว่าพยานอะ

ถ้าหากว่าหนึ่งเป็นการโมคิยะไม่บอกล้างก็สมบูรณ์นะครับ

และสมัครใจที่จะให้ลูกสาวตัวเองเนี่ย
เป็นนักร้องในอนาคตในค่ายสังกัดหายทองคำ

เป็นการให้สัตยบันและยินยอมนะครับ

เอางี้คือเนื่องจากเวลามีจำกัดในช่วงหน้า
เดี๋ยวดิฉันต้องให้ทนายสงการ

เพราะว่าในรายการเดี๋ยวยังไงในห้างยังอยู่นะคะ

เดี๋ยวขอพักเร็วก่อนเดี๋ยวกลับมานะคะทนายเจมส์ว่าเออ

มันขึ้นอยู่กับวิธีการที่อาจจะทำยังไงก็ได้
กฎหมายเปิดช่องหรือไม่สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงต้องให้ทางฝั่งน้องอาร์ม

ติดต่อไปเมื่อสักครู่นี้สองหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้

คือเรียนเข้าใจแล้วนะที่บอกคือไม่ได้ไปไม่ได้ไปจับ
ในกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยนะครับ ผู้ที่เข้าใจว่าตัวเองมีสิทธิ์หรือถูกกระทบกระเทือนสิทธิ์ก็ย่อมใช้สิทธิทางศาลได้นะในส่วนของน้องอาร์มน้องอาร์มคิดว่า
สัญญาเป็นโมคิยะบอกล้างแล้ว
ให้บิดามันดาหรือทนายความไปบอกล้างโมฆียกรรมแล้ว

แต่ฝั่งนี้เขาก็จะสู้ว่าฝั่งนี้สัญญามันสมบูรณ์แล้ว
เพราะว่าอะไรเพราะบิดามารดาให้ความยินยอม
แม้จะเป็นในฐานะพยานก็ตามนะครับ
มันต้องมันมีคำชัดเจนไหมว่าถ้าเป็นคำว่าพยานไม่ได้หรอก

เท่าที่ผมศึกษามานะ คือการให้ความยินยอมเนี่ย

แสดงโดยออกโดยปริยายก็ได้
เช่นการนิ่งเฉยรับรู้แล้ว

นี่ก็ถือว่าเป็นการให้ศัตยบันโดยปริยาย
แต่อย่างที่น้องหรือคนในครอบครัวน้องบอกว่าอ่านแต่มันไม่รู้เรื่องหรอก
คือในในทางกฎหมายถ้าสมมติว่าเป็นคนอ่านออกเขียนได้เนี่ย

ถ้าเป็นดิฉันฉันก็อ่านภาษากฎหมายไม่รู้เรื่องนะ

แล้วทำไมไม่ให้คนอื่นที่เขามีความรู้มาอ่านล่ะครับ

ตอนนี้นะตอนนี้เถียงกันอยู่แค่นี้แหละวันนี้

แต่ น้องเด็กอยู่นะตอน นั้นน่ะถูกไหมครับแต่คราวนี้
เด็กก็จริงเขาถึงให้บิดามันดามาให้ความยินยอม
แต่พ่อกับแม่เขาไม่ไม่อ่านไม่เข้าใจอะได้ไหม ก็

คือจะบอกว่าคือทางฝั่งน้องอาร์มเนี่ยนะครับ

ถูกคือ แล้วทางนี้ก็อ้างได้หมดเหมือนกัน
ตามกฎหมายสุดท้าย ศาล ถูก ใช่
เพราะว่าในช่องเอ่อที่ผมฟังฟังดูนี่นะ

หรือหลาย ๆ ค่ายที่ผมรู้จักเนี่ยนะครับ
เขาก็จะมีเหตุผลโดยการดูคุณสมบัติ

อย่างเช่นสมมุติว่าเพลงนี้ค่ายนี้กำลังดังอยู่
เขาจะไม่เอาเพลงในสไตล์เดียวกันชน
เพราะพอชนไปปุ๊บอาจจะดังสู้ไม่ได้ นะครับ อืม

หรือว่าสไตล์เพลงเนี่ยดรอปลงก่อน

คือตอนสู้คดีมันสามารถใช้เหตุผลได้ว่า

ผมจะบอกเลยในสัญญาทุก ๆ สัญญาเขาจะใช้คำว่า

เขาเรียกว่าใช้คำว่า อืม
แล้วแต่เห็นสมควรของค่าย
คือมันจะเปิดไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอาอย่าง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวไอ้ตัวคำว่าแล้วแต่สมควรเนี่ยกว้างมาก

คือเรียนต้องเข้าใจนะคะว่าต้องผ่านการไก่เกลี่ยก่อน

แต่ถ้าไปถึงศาลทนายเจมส์ว่าใครแพ้?

เพราะเราเคยทำให้ทั้งคนที่เป็นนายจ้างและลูกจ้างนี่

สิ่งที่จะ หักล้างสัญญาฉบับนี้ได้

ถ้าค่าจ้างจ่ายไม่ครบ จ่ายไม่ตรง
ตามที่ตกลงกันไว้ตามที่สัญญากันไว้
สามารถที่จะบอกล้างสัญญาได้ บอกเลิกสัญญาได้ อา

ว่าเออผมขอขอให้ศาลมีคำสั่งบอกเลิกสัญญา นี้นะครับ อา
แล้วก็ขอให้ ผู้ที่เป็นศิลปิน
กลับคืนสู่สถานะเดิมของเขานะครับ อืม
แล้วก็ นะฮะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะอ้างว่าไม่จ่ายค่าจ้าง นะครับอืม
คราวนี้ฝั่งของค่ายเขาก็จะบอกเฮ้ยผมจ่ายครบ
หน้าที่นำสืบตกแก่ฝ่ายที่อ้างว่าชำระเงิน
โอ้ ก็สู้กันที่หลักฐานแล้ว คราวนี้ฟังถูกคราวนี้ก็ต้องเอาหลักฐานมางั้น
จ่ายตรงไหม จ่ายตรงไหมครบไหมตามที่สัญญาหรือเปล่า อา ๆ

การกระทำใดๆก็แล้วแต่ที่กระทำลงไปที่ศิลปินกระทำลงไป
โดยที่เชื่อว่าสัญญานั้นเลิกไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบในความเสียหายนั้น
ดิฉันไม่มีคำถามสุดท้ายแต่ให้ในห้างเลือกพูดเลยว่า
วันนี้มันมีข่าวว่าเราไปฟ้องจะเรียกเขายี่สิบกว่าล้าน
แล้วมันก็กลุ่นขึ้นมาอีกถูกไหมคะที่บอกว่าบรรยากาศมันน่าจะดีแล้ว

ที่จริงการเปิดโอกาสในการเจรจาเนี่ยเปิดมาตลอดอยู่แล้วนะครับ
ก็อยากจะให้เกิดภาพของการพูดคุย
อย่างวันนี้ก็ยินดีที่มารายการพี่พี่จอมขวัญ
แล้วก็แม้แต่ทนายสงกรานที่จะเข้ามารายการ
แต่ทนายเราก็ได้ชี้แจงแล้วแล้วก็ดีใจ
ยังขอไปประเด็นนี้นิดหนึ่ง
อย่างปีละหนึ่งปีละหนึ่งชุดเนี่ยน้องเนี่ยมาต่อสู้เนี่ย

เพราะว่าเพลงล่าสุดที่น้องดังเนี่ยไปต่อหรือพอสำนี่เนี่ย
เพิ่งลงเดือนธันวาเดือนนี้ปีนี้ยังไม่ชนเดือน
ยังไม่ชนปีก็ยังถือว่าผมยังอยู่ในในหนึ่งมัตเตอร์อยู่
ในหนึ่งปีเท่ากับว่าอีกสองเดือนกว่าถึงจะ
ถึงจะครบดิวนี้ถึงจะมาอ้างเหตุด้วยข้อว่า

สมควรถ้าน้องมีกระแสอาจจะเยอะกว่าหนึ่งเพลงก็ได้นะครับ
ถ้าเพลงมันกำลังน้ำขึ้นต้องรีบตักอย่างนี้นะครับ
ก็มีครับแต่ว่าน้องไปใช้ข้อต่อสู้นี้ว่า
ไม่ได้ทำหนูให้หนูในปีนี้ยังไม่มีเลย

ไปต่อหรือพอสำนี้เราทำเดือนธันวา
ยังไม่ได้ดิวหนึ่งปีฉะนั้นข้อต่อสู้ตรงนี้ก็ไม่ไม่น่าจะมี

แต่ว่าอยากจะให้เกิดภาพครับว่าหลังจากนี้พวกเราก็รออยู่ครับ
ในเรื่องการฟ้องนั้นเราฟ้องเพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ทางศาลครับ

แต่ถ้าไม่ใช้สิทธิ์เลยเขาก็จะมองว่า
บรรทฐานที่จะต่อสู้ไปเนี่ยค่ายอื่นเขาก็มองอยู่ครับ
ไม่ได้จะเอาเป็นเอาตายแบบโอ้โหจะต้องเอาให้ได้ยี่สิบ
โดยพื้นฐานผมไม่ได้ครับผมไม่ได้จะเรียกร้องถึงขนาดนั้นหรอกครับ
แต่ว่าในข้อกำหนดในสภาพบังคับที่เขาประเมินว่า
ถ้าน้องมาดีถ้าน้องมาด้วยเจตนาบริสุทธิ์
ไม่มีอาจารย์นะถ้าเรียกว่าอาจารย์
ถ้าเรียกว่าเป็นลูกพี่ก็แล้วแต่ไม่มีพี่คนไหนฆ่าน้อง
แต่ว่าที่มันรุนแรงเกินไปอย่างที่ผมได้หลุดโพสต์ภาพตรงนั้นตรงนี้ไป
เพราะผมโดนกระทำอย่าลืมว่าสิ่งที่น้องมาตั้งแต่วันแรก
ผมตั้งแต่สองปีกว่าเนี่ยถามว่าน้องได้จ่ายค่าห้องพักไหม
ค่ากินค่านอนค่าอยู่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างครับ
มาแต่ตัวจริงตรงนั้นเป็นค่าใช้จ่ายที่ผมได้ลงทุนไป

นะในห้างคุยกับอาร์มตัวเองได้คุยกับอาร์มเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ก่อนที่จะมีปัญหากันก็ประมาณสักหกเดือนแล้วครับ

ไม่เคยได้คุยกันเองเลยใช่ไหมขอประโยคนึง
ถ้าสมมุติจะได้พูดกับอาร์มขอประโยคนึงเอานะวันนี้เลย
ก็อาจารย์ก็ยังรักอาร์มนะครับ

ก็เหมือนกับพ่อรักลูกบางทีลูกน้อยใจพ่อแม่

วันนี้ที่ไปตามจับไปตามอะไรมา
เพราะลูกยังไม่เข้าบ้าน

ก็มาคุยว่าจะไปนั้นต้องไปแบบไปลามาไหว้
แค่นั้นเองครับอย่างวันนั้นจะมาขอโทษผม
แต่มันไม่ได้ผ่านการพูดคุยจากคนที่เราตั้งทงไว้ว่า

แต่เขามาจู่มากับ เอฟ ซี แล้วปักหมุดว่ามากันเยอะ
โดยหลักการเจรจาแล้วมันผิดธรรมชาติ
มันต้องมาด้วยการปลดอาวุธคือไม่ต้องมีคนอื่น
มีแต่คนเราแค่ที่เราไว้ใจกันสามสี่คนไม่มีการอัดเทป
อย่างทุกวันนี้ไม่กล้าคุยกันเพราะมีการเปิดโฟนมีการอัดเทป
เอาอย่างนี้ดิฉันไม่ทราบว่าใครถูกใครผิด
แต่ถ้าสมมุติฝั่งนี้นะไม่อยากให้ไปถึงโรงถึงศาลหรอก
คือถ้าสมมุติยังเปิดทางกันอยู่นะอย่างที่ทนายเจมส์บอกนะคะ
คือถ้าสู้คดีขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของผู้พิพากษา
แต่จริงแล้วเรื่องนี้จบได้ตั้งแต่ไกลเกลี่ยขอให้จบได้ด้วยดี
ดิฉันไม่เชียร์ใครทั้งนั้นเพราะไม่รู้เรื่องลิขสิทธิ์เลย
แต่ตอนนี้ภาพไม่ดีเลยนะคะอารมณ์คนที่เชียร์ก็ไม่ดีเลย
ขอให้จบด้วยดีนะคะขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณทนาย

คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่สวัสดีค่ะ